หลังจากที่สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ซึ่งขายอยู่ในตลาดโรงเกลือ
จังหวัดสระบุรีนะคะขออภัยนะคะจังหวัดสระแก้วถูกกวาดล้างอย่างหนักค่ะ
ทำให้พ่อค้าแม่ค้านำสินค้าเหล่านี้ออกมาขายลดราคาค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าต่างนำสินค้าไปขายลดราคาที่บริเวณหน้าร้านในตลาดโรงเกลือ
ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแว่นตากระเป๋าเสื้อผ้ายี่ห้อดังต่าง
รวมทั้งของอื่นอื่นอีกมากมายนะคะทำให้ลูกค้าทั้งในและนอกพื้นที่
เดินทางไปซื้อสินค้าเป็นจำนวนมากบางรายซื้อแบบเหมานะคะ
ทำให้บรรยากาศภายในตลาดวันนี้ของโรงเกลือคึกคักอย่างมากค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าตลาดโรงเกลือบอกว่าหลังจากที่ตำรวจแล้วก็ดีเอสไอ
ลุยจับสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ทำให้ไม่สามารถขายสินค้าได้
จึงยอมขาดทุนค่ะด้วยการนำสินค้าไปขายลดราคาดีกว่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะ
ส่วนร้านอื่นๆไม่ค่อยคึกคักมากนักเพราะว่าทยอยปิดร้านหนีไปแล้วเป็นจำนวนมาก
เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าด้านหน้าตลาดโรงเกลือมีการขึ้นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ค่ะ
ซึ่งในข้อความนี้ก็เขียนว่าศูนย์การค้าในร่มมีสินค้าแบรนด์เนมทุกชนิด
ซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่เจ้าของลิขสิทธิ์ก็ต่างพุ่งเป้าประสานเจ้าหน้าที่ไปตรวจจับสินค้าในตลาดโรงเกลือค่ะ